กลับมาในช่วงนี้น้องใบตองก็ยังคึกคักเหมือนเดิมนะ
คักค่ะมีคุณผู้ชมส่งทวิตเตอร์มาบอกว่าเต้นเยอะหน่อย

ทวิตเตอร์จริงส่งมาหาดิฉันเลย

โอ้ถ้าเต้นเยอะกว่านี้ก็ซื้อเวลาไปเต้น

ใช่แล้วนะคะในช่วงนี้ยังอยู่กันที่เรื่องราวของเด็กน้องหนูแล้วกันนะคะ
ไปกันที่จังหวัดอุตรดิษฐ์ค่ะโรงเรียนอนุบาลอุตรดิษฐ์นะคะ
เขามีการจัดฝึกระเบียบวินัยให้กับเด็กนักเรียนในการข้ามทางม้าลาย

ดีมากตรงที่ว่าทางม้าลายของเขาเนี่ยสร้างขึ้นมาเป็นแบบสามมิติ

คือไม่ใช่เรามองเป็นสามมิติแบบนี้นะ
ทำให้มันเหมือนกับภาพวาดนี้เป็นภาพสามมิติ
แล้วก็ปลูกฝังการมีวินัยให้กับนักเรียนนั่นเองนะคะ

เดินกันเป็นแถวเป็นระเบียบ
ครูและนักเรียนโรงเรียนอนุบาลอุตรดิษฐ์ค่ะ
ช่วยกันทำทางม้าลายสามมิติรอบโรงเรียน
ตามแบบที่ครูสอนศิลปะของโรงเรียนกำหนดขึ้นมานะคะ
นายธรรมรงน่วมสิริผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุตรดิษฐ์
เปิดเผยสาเหตุการจัดทำทางม้าลายสามมิติรอบโรงเรียนว่า
เกิดขึ้นเพราะว่าอยากจะกระตุ้นให้เด็กหันมาใช้ทางม้าลายทุกครั้งที่จะข้ามถนน

จึงมีการมอบหมายให้ครูสอนศิลปะเป็นคนออกแบบ
เน้นทางม้าลายให้ชัดเจนสะดุดตาทั้งคนข้าม
และคนขับรถให้มองเห็นได้ง่ายแบบนี้
มองเผินเหมือนเป็นนูนขึ้นมาไหม
ใช่คือมันเป็นสามมิติไม่ต้องมองเผินนะผมว่ามองตรง
มองตรงก็เหมือน ชัดเลยนะนี่ไงนี่แบบนี้ยิ่งชัด

โดยจะมีการทาด้วยสีขาวเป็นทางม้าลายตรงพื้นนะคะ

มองแล้วก็คล้ายกับทางม้าลายที่มันลอยขึ้นมาเนาะ
หวังที่จะให้เด็กนักเรียนสนใจข้ามทางม้าลายได้อย่างสนุกสนาน
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ในระเบียบวินัยที่ถูกต้องด้วยนะคะ
หลังจากที่ทางโรงเรียนได้มีการเผยแพร่การสร้างทางม้าลายลงเฟซบุ๊คค่ะ
ปรากฏว่ามีผู้เข้ามาดูแล้วก็แชร์แล้วกว่าล้านวิว

ผมว่าทางมาลายเนี่ยสำคัญนะ
ต้องก่อนข้ามต้องดูให้ดี
เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนที่ใช้รถใช้ถนน

จริงแล้วเห็นทางม้าลายแล้วก็ขับรถเราก็ต้องมองซ้ายมองขวา
เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งสิ่งที่ควรจะต้องรณรงค์ก็คือ

แต่ว่าบางที่สะพานลอยมันหายากไง

ข้ามข้างใต้สะพานค่ะเอาสะพานบางแดดค่ะ

ไปดูเรื่องนี้เป็นเรื่องดีที่อุบลราชธานี
โอ้โหปัญหาของการคัดแยกขยะจะหมดไป

เจ้าตู้นี้สามารถใช้ได้จริงแล้วก็ทั่วประเทศ
ก็คือตู้รับซื้อขวดพลาสติกครับ

คือแต่ก่อนนี้เราต้องมีการแยกขวดพลาสติกออกมา

ต้องแล้วคุณแค่หยอดเจ้าขวดพลาสติกเข้าไปในรูตรงนั้น

แล้วก็เหมือนกับเป็นการขายขวดพลาสติก

นี่ไงนี่คือตู้รับซื้อขวดน้ำพลาสติกที่ใช้แล้วนะครับ

ขนาดสามร้อยมิลลิลิตรเนี่ยไปจนถึงหนึ่งลิตรนะครับ
เป็นสิ่งประดิษฐ์ของนายอนนท์ชาวกุลอายุ สามสิบเจ็ด ปี

เป็นชาวอุบลราชธานีที่ทดลองนำไปติดตั้งใช้งาน
หน้าร้านสะดวกซื้อสาขาถนนราชบุตร
และสาขาถนนสุขาอุปถัมภ์ ตำบลในเมือง

เพื่อเป็นการรับซื้อหรือว่ารับบริจาคของ
จากผู้ที่ต้องการทิ้งขวดน้ำพลาสติกที่ใช้แล้ว

นายอานนท์นะครับบอกว่าตู้รับซื้อขวดน้ำพลาสติก
ทำจากเหล็กนะครับภายในติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ด้วยนะ
แล้วก็มีตัวสแกนขนาดแล้วก็รูปทรงของขวดน้ำ
ใส่ลงไปในตู้เพื่อบอกถึงขนาด
แล้วก็เป็นตัวบันทึกค่าตอบแทนนะครับ อืม
ขวดน้ำเนี่ยขนาดเล็กจะมีมูลค่า หนึ่ง ขวดต่อ สิบ สตางค์ครับ
ส่วนที่ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยขนาด หนึ่ง ลิตรเนี่ยก็มีมูลค่า หนึ่ง ขวดต่อ ยี่สิบ สตางค์
เมื่อผู้ที่นำขวดไปขายผ่านตู้ระบบเครื่อง
ก็จะคิดค่าตอบแทนออกมาในรูปแบบของคูปอง

แล้วก็จะให้ออกมาแทนเงินสด
จากนั้นก็สามารถนำคูปองไปซื้อสินค้าในร้านสะดวกซื้อได้อีกด้วย

เป็นเพียงการทดลองนะครับเพื่อหาความบกพร่องของระบบ

เพื่อนำไปใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบ
เบื้องต้นนะครับพบว่าเครื่องนั้นสามารถสแกนขวดน้ำตามโปรแกรมได้ที่ตั้งไว้
อาจจะไม่ครอบคลุมทุกยี่ห้อก็ต้องไปแก้ไขกันต่อไป
หลังจากนี้จะเร่งปรับปรุงแก้ไข
แล้วก็หวังว่าตู้รับซื้อขวดน้ำพลาสติก
จะเป็นอีกหนึ่งทางนะครับที่ช่วยแก้ปัญหาขยะล้นเมืองได้ครับ

อยากให้มันสามารถผลิตออกมาใช้ได้จริงเร็วนี้

เพราะว่าปัจจุบันนี้เราไม่ค่อยแยกขยะกัน

บางทีเราทิ้งขยะรวมไว้ก็จะมีคนหยิบขวดออกมา

เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่ามันมีเครื่องแบบนี้ขึ้นมาจริง
เราก็สามารถไปขายต่อกันเองได้แล้ว
คือไปหยอดใส่ตู้แล้วก็รับเอ่อ

แล้วก็ไปเข้าร้านสะดวกซื้อ

ใช้คูปองแทนเงินสดโอ้ย

ใครมีความเห็นตรงกันส่งมาบอกทางไลน์ก็ได้นะ
เมื่อสักครู่แอบอ่านมีหลายคนบอกว่า
วันนี้จะเชียร์ช้างศึกไทย
ไม่ดูไม่ได้นะ วันนี้ รอบชิงกับศึก คิงส์ครับ ไม่ดูไม่ ได้ ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาพูด กัน เรื่องนี้แต่ว่าเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมร่วมย้อนวันวานกันไปก่อน เจอกันจอแดน ครับ
เมื่อเกือบเจ็ดสิบกว่าปีที่ผ่านมานะคะสำหรับตลาดบ้านโป่งวันวานค่ะ
ติดตามกันได้กับคุณยุธยาตุ้มมีค่ะ
ฟังเพลงสุนทราพรของครูเอื้อสุนทรสนานที่โด่งดังเมื่อ หกสิบ ปีก่อน
กับบรรยากาศเก่าๆที่ถูกจัดไว้อย่างลงตัว ที่บ้านโป่งวันวานจังหวัดราชบุรี

ชาวบ้านโป่งโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป
เมื่อได้มาเยือนที่นี่บอกไปเสียงเดียวกันว่า
ทำให้นึกย้อนไปในวัยเด็กกันทุกคน
ด้วยความตั้งใจจริงของคุณลุงวัลลบ

เก็บสะสมของเก่านับหมื่นชิ้น

ไปจนถึงตึกเก่าทั้งหลังครับ
แล้วมุมไหนที่คุณลุงชอบมากที่สุดครับ

เกิดมาก็จะเห็นสภาพมันโป่ง ตัวนี้เลย

ห้องแถวในตลาดจะสองชั้นอย่างเงี้ยนะ
ก็เป็นร้านค้าร้านขายในตลาดบ้านโป่ง

ห้องจิปาถะเพราะว่าเราจะรวบรวม
โทรศัพท์ทุกรุ่นของโบราณ

ธงช้างเผือกนำเข้ามาสมัยรัชกาลที่ห้า

เห็นความตั้งใจของคุณลุงวันลบแล้วนะครับ
รู้เลยว่ามีความพยายามที่จะทำให้ที่นี่

ประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หรือเกือบ เจ็ดสิบ ปีก่อนจริงๆครับ
ฝาบานเซียมหรือตัวไม้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
รื้อมาจากเดิมเราก็มาปลูกให้คงสภาพเดิม

เป็นบ้านเลขที่เวลาใครขอเลขที่บ้าน

แล้วก็เนี่ยตู้ไฟฟ้าเนี่ยมิเตอร์จะอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยตู้ไฟฟ้า อ๋อ

เมื่อหกสิบปีที่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะมีกล่องให้มิเตอร์
เหมือนเลยนี่แหละ เรายกมาทั้งหลังเขาเลย

บ้านโป่งวันวานแบ่งออกเป็น สาม ส่วนครับ

ไปด้านในมีสวนหย่อมเล็กและเรือนชายน้ำ
จะมีมุมอ่านหนังสือโรงภาพยนตร์ในอดีต
ร้านตัดผมและของเก่าให้ได้ชมอีกจำนวนมาก

สำหรับให้เช่าจัดงานเลี้ยงต่าง
ทั้งหมดนี้ถูกจัดอยู่ในพื้นที่ สาม ไร่
ภายในบริเวณบ้านของคุณลุงวัลลบเอง
เป็นการสร้างความสุขในอาณาจักรของตัวเองครับ
เพื่อตอบสนองความต้องการและเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมด้วย
ความสุขแล้วก็สังคม
สังคมนะคือรากของสังคมเนี่ย

เราก็จะไม่รู้ ประวัติศาสตร์เราคือมาอย่างเงี้ยเห็นไหม
คนบ้านโป่งเนี่ยความเจริญของบ้านโป่ง
มันสมัยก่อนยังเจริญอย่างเงี้ย

ถ้าเราไม่เก็บให้เด็กรุ่นลูกรุ่นหลานได้ดู
ก็ ไม่มีใครรู้ละ
ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราไม่ใช่ธรรมดานะ
ตลาดบ้านโป่งมีขนาดนี้นะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งว่าจะคืนอะไรกับสังคมไป
เสน่ห์ของที่นี่คือไม่เน้นธุรกิจ
สร้างขึ้นจากความพึงพอใจในพื้นที่บ้าน
ไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่หรือย่านเศรษฐกิจ
คุณลุงวันลบใช้เวลาว่างหลังเกษียณ

ดูแลของทุกชิ้นด้วยตัวเองต้อนรับนักท่องเที่ยว
โดยเฉพาะคนรักของเก่า ได้สนทนาพูดคุยถูกคอ ก็มีความสุขเป็นไหนๆ
แนวคิดของที่นี่คือเปิบข้าวยนต์ของเก่าเล่าความหลัง
เราทำมาหมดแล้วนะครับ ปิดท้ายด้วยเปิบข้าวก็แล้วกัน
ตอนนี้อาหารอร่อยที่แม่ครัวก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล
ป้าขวัญจิราหวานใจคุณลุงวัลลบนั่นเอง
วันนี้ทำปลาทับทิมสามรสหมูสามชั้นทอดน้ำปลา
แกงป่าไก่ คะน้าปลากระพง และไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ฝีมือล้วนเลยนะครับไม่ต้องอาศัยจ้างแม่ครัวที่ไหน
ป้าขวัญจิราบอกว่าทำจากใจ เพราะว่าเป็นอาหารที่คุ้นเคย
ทำกินตั้งแต่เป็นสาวทำให้ใกล้ชิดกับผู้ที่มาชื่นชมของเก่า
เห็นแล้วอดใจไม่ไหว ขออนุญาตเปิบข้าวก่อนเลยก็แล้วกันครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ไปที่นี่นี่ต้องบอกเลยนะว่าครบ
ครบเลยไปย้อนวานกัน
ใครที่นึกถึงสมัยตัวเองยังสาว
หนุ่ม อืมนะไปย้อนวานกันดูว่าเอ๊ะสิ่งนี้เราเคยเห็นมาหรือเปล่า
คุณอย่างคุณเคยเห็นน้ำอัดลมเครื่องดื่มต่างอย่างนี้นะ
เราก็เห็นแล้วตายแล้วตอนเด็กฉันเคยทาน
แล้วก็พอเดินชมจนเมื่อยจนเริ่มหิวแล้ว

อย่างนั้นช่วงหน้าเดี๋ยวไปจัดเต็มกับอาหารกันเลย